ไม่ขับให้จอดข้างทางนะครับ
แล้วถ้าคนเมามามอเตอร์ไซค์อะ

เลยเหรอ ใช่แต่ความที่หลับสนิทมากพวกมาเอากระเป๋าตังกระเป๋าคาดเอวไปไปดูฮะ
นี่คุณผู้ชมดูกล้องนี่น้ำแข็งดอมถ้าไม่สังเกต
เห็นไหมว่าเขาพิงหลับอยู่ที่หน้าแฮนดมอเตอร์ไซค์จริง
อ๋อเออเนอะ เออเคยเห็นเปล่า?
แล้วท่านี้เลยอะ อ่าท่านี้เลยแล้วเขาใส่กระเป๋าคาดเอวอยู่

ผู้ก่อเหตุมาแล้วแล้วนี่ปลดแล้ว
โอ้ เอา ไปแล้ว หมดแล้ว ดึงออกไปเรียบร้อยแล้วหลับฝันดีนะเพื่อน

ผู้ชายคนนี้มาเอากระเป๋าเข้าไป
เหตุเกิดเก้าโมงเช้านะครับวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
นายน้อยนายน้อยเป็นใครนายน้อยคนที่หลับเนี่ยนายน้อยคนที่หลับนะครับ
กระเป๋าหายไปแจ้งความที่ตำรวจสภเมืองน่านครับ
แล้วก็เล่าว่าวันเกิดเหตุเขาเมาจริงขี่รถต่อไปไม่ไหว

ตำรวจตรวจสอบนะครับจนพบว่านี่
คนก่อเหตุคือนายสมคิดปานอินกับนายสุทัศน์แซ่เหอนะ

ไปพบสมคิดก่อนเมาหลับอยู่ใต้ถุนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนบ้านน้ำโค้ง
ส่วนสุทัศน์ไปเจอที่โรงเรียนบ้านน้ำโค้ง

ทั้งคู่ไม่ได้อาบน้ำมาหนึ่งเดือนแล้ว เดือน
ตำรวจบอกที่เหม็นกว่าเหล้าก็สองคนเธอนี่แหละ

ปิดละสิยังไม่เห็นวงจรปิดตัวเองละสิเลยบอกกระเป๋าหล่นอยู่
นายสุทัศน์ก็เลยบอกให้เข้าไปหยิบ

จากนั้นก็เงินเอาไปซื้ออะไรรู้ไหมเอ้ยพวกเรากินเหล้ากันต่อไปซื้อปลาเผา
ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยไม่เคยก่อเหตุลักขโมยมาก่อนเลยลองฟังหน่อยฮะ
ของใครแต่ว่าผมขอ ขอนี่ผมขอแต่แต่ละ แต่รักเนี่ยผมเคยรักสักเตือแต่ลุงแกบอกผมแบบนี้ผมก็เอาแบบนี้ ผมก็บอกว่าได้ ก็เลยโดนจับเรื่องสองคนเลย โดนก็โดนนะครับผมบอกว่าได้ครับ โอ้โห นี่แหละ

ก่อนดำเนินคดีเลยต้องทำไงอะดอม
ตำรวจพาไปอาบน้ำก่อน
ไม่งั้นไม่ไหวสอบปากคำไม่ไหวมันเปรี้ยว
คือขนาดตำรวจใส่แมสแล้วแต่คือยังเปรี้ยวทะลุแมส
โอ้โหนี่เราดูภาพเหมือนกลิ่นมันจะออกทะลุจอมาเลย
นี่นะครับก็โดนแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ไปนะ
แหมปลดจากเอวเขาเลยไม่บอกเจอกระเป๋า